กิจนายกรัฐมนตรีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ไปตรวจราชการที่บ้านโป่งราชบุรี

กลุ่มที่เขาเรียกอะไรเขาใช้คำว่าเขาใช้ตรงนี้เออใช้คำนี้ดี
กลุ่มเห็นต่างก็มีหรือกองแช่งนั่นแหละ
เมื่อมีเชียร์ก็ต้องมีแช่ง
แล้วเจ้าหน้าที่เขาทำยังไง
พี่ ค่อยๆครับพี่ ล็อกล็อกล็อกล็อกเนี่ยล็อกเนี่ยล็อกเนี่ย ล็อกเนี่ยล็อกเนี่ยไปดูไปฟังไปฟัง ล็อกมาไม่ต้องบังเนี่ยไม่ใช่นะ

นะฮะ

นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะไปที่สาราประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
เพื่อตรวจและติดตามการพัฒนาอำเภอบ้านโป่ง
ซึ่งเป็นจุดที่สองของการลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมฮะ

ผู้หญิงสูงวัยสูงอายุท่านนี้มาดัก
ขบวนรถนายกรัฐมนตรีตะโกนด่าครับ
แล้วก็ตำหนิการทำงานของพลเอกประยุทธ์
ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบมาเลยสองนายพยายาม
เข้าควบคุมแล้วกันผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี
แล้วก็พาผู้หญิงสูงอายุคนนี้ออกไปนะครับ
นี่ดึงตัวมาที่ซอกรถตู้ก่อนเอาร่มกลาง

แล้วบางช่วงเอามือปิดปากผู้หญิงสูงอายุไม่ให้
ไม่ให้ตะโกนใส่ขบวนรถของนายกรัฐมนตรี
จากนั้นตำรวจหญิงก็พาตัวของผู้หญิงสูงอายุ
ขึ้นบนรถตู้ตำรวจแล้วออกนอกพื้นที่ไป
ผู้สื่อข่าวพยายามนะครับเข้าไปห้ามปราม
แล้วก็ถ่ายภาพกลับถูกเจ้าหน้าที่มองหน้า
แล้วก็บอกว่าจะพาป้าไปหาหมอฮะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีกับคณะ
ก็ไปที่วัดหุบกระทิงนั่งรถยนต์
จังหวัดราชบุรีทันทีที่ลงมาจากรถนะครับ
ก็ทักทายนักเรียนจากโรงเรียนวัดหุบกระทิง
ที่ส่งเสียงเชียร์และร้องเพลงสุดฮิต
ทรงอย่างแบดต้อนรับนายกฮะ อ๋อเหรอครับเป็นเพลงต้อนรับนะฮะ
หลังจากนั้นก็กลับไหว้สักการะขอพรพระในอุโบสถวัดหุบกระทิง
แล้วก็เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เกษตรวิถีพุทธ
แล้วก็พบปะทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก
มีป้ายป้ายหนึ่งชูให้กำลังใจบอกว่า
หนีเมียมาเชียร์ลุง ลุงตู่อยู่ยาว
แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปแล้วมอบกำลังมอบดอกไม้ให้กำลังใจท่านนายกด้วยนะครับ
มีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีผ่านจุดเลี้ยงโคกระบือ
ก็ได้ทักทายเจ้าโควิด
โควิดนะฮะมันก็ทำเสียงดังใส่กลุ่มนักข่าว
ก็เลยโดนนายกพูดติดตลกบอกว่า
ไม่มีใครทำร้ายนายกอยู่แล้วอย่าไปทำเขา
ใครใจร้ายกับนายกระวังเอาไว้ฮะ ไม่มีใครทำร้ายนายกอยู่แล้วใจเย็น ไปทำเขา ใครไม่ใจร้ายแต่นายกระวังไว้ สู้ๆนะสู้
ก็เป็นคำพูดหยอกของนายกนะครับ
ก่อนเดินทางกลับนะครับท่านนายกไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตชาวไทย
เชื้อสายรามันณวัดใหญ่นครชุม

ส่วนกรณีที่มีประชาชนเห็นต่าง สองถึงสาม คน
มาเคลื่อนไหวและถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกไปนั้นนะครับ
ท่านนายกตอบว่าอย่าไปสนใจ จะต่างสักกี่คนเขามารับเป็นร้อยเป็นพันมาสามคนผมไม่สนใจ
ที่ออกไปที่ผู้สูงอายุถูกควบคุมตัวมาดูรุนแรงกันไหม
เกินไปไหมมันมีการฉุดกระชากัน
ท่านนายกรัฐมนตรีถามว่ารุนแรงตรงไหนนะครับ
ท่านยังไม่เห็นท่านมาทำประโยชน์ให้คนเป็นพันเป็นหมื่น
ยืนยันไม่ได้โกรธแล้วรถก็ก่อนที่จะเคลื่อนออกไปนะ
ท่านก็ลดกระจกลงแล้วบอกว่า คำถามแบบนี้อย่ามาถามอีกนะ
คนมาเป็นหมื่นกับคนสามคนอย่ามาพูด
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ